คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เคยมีคนพูดไว้
ว่าหลังจากนี้จะไม่ให้มีใครต้องตายที่บ้านต้องตายที่ข้างถนนอีก
แต่หลังจากคำพูดวันนั้นเรายังอ่านข่าวแบบนี้แทบทุกวันเลยนะ
เมื่อวานอ่านข่าวน้องสองคนอายุเจ็ดขวบกับเก้าขวบนอนเฝ้าศพแม่
วันนี้ก็สลดไม่เว้นวันเลยค่ะเด็กน้อยเจ็ดขวบนอนเฝ้าศพแม่น้องร้องไห้อยู่หน้าห้องเพราะว่าแม่เสียชีวิต
แล้วคำพูดนี้นะคุณสืบสกุลได้ฟังสิ่งที่น้องถ่ายทอดออกมาบางคนบอกว่าฟังแล้วมันจุก
มันสะเทือนใจเหลือเกิน ฟังพร้อมกันก่อนค่ะ
เหมือนเสียงหายใจเสียงเสียงอะ อืม เสียงหายไปเหรอลูก เสียงแม่แม่ไม่ยอมพูดหนูบอกให้แม่พูดแม่พูดแม่ก็ไม่ยอมพูด เหรอ เป็นเสียงหายใจเหรอครับ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรแต่แม่ไม่ยอมพูดสักนิดหนึ่งเลย ตั้งแต่ตอนเช้าเช้าที่หนูตื่นมาแล้วเห็น ตั้งแต่กี่โมงเลยลูก

เสียงมันไม่ได้แล้ว

แม่ไม่คุยกับหนูนานยังลูก
ตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนนี้

แม่ไม่ได้นอนอะแม่ตอนเช้าเช้าแม่ยังยังทำอะไรได้อยู่แต่

ไม่รู้แล้วหนูมาเปิดประตูให้แม่

แม่แม่แม่ไม่ยอมตื่น

นี่แหละครับช่วงเวลาที่เด็กพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะคุณ
คือเด็กไม่รู้ว่าคุณแม่เสียชีวิต
เออนะครับเพราะว่ามีคนกระซิบบอกเจ้าหน้าที่ว่าน้องไม่รู้

จะให้คุณแม่ต้มมะม่าให้กิน
ปรากฏว่าแม่ไม่ตอบรับเลยนะครับ
แล้วก็อีกอย่างแม่ทำเสียงอะไรก็ไม่รู้
น้องบอกแบบนี้นะคือมันเป็นเสียงหายใจแปลกของแม่
นี่แหละฮะความรู้สึกของเด็กนะคุณนะ
เพราะกลัวว่าเด็กอาจจะติดโควิดสิบเก้าด้วย
แล้วก็ในมือถือที่น้องถืออยู่เนี่ย
เป็นมือถือที่ต้องพยายามโทรหาญาติคนอื่น
โดยเฉพาะน้าของเด็ก

ก็จะต้องมารับเด็กไปดูแลต่อ
เพราะพ่อของเด็กอยู่ไหนรู้ไหมครับ

ติดโควิดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
คือเขาได้รับแจ้งในตอนสี่ทุ่มเมื่อวาน
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในหอพักชั้นแปด
อยู่ในอาคารชุดแถวถนนเทพารักษ์ที่สมุทรปราการเนี่ยค่ะ

ปฏิบัติการฉุกเฉินพิเศษตอบโต้โควิด สิบเก้า

รวมถึงมีมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการไปตรวจสอบ
แล้วภาพแรกที่เห็นค่ะคุณผู้ชม
น้องผู้หญิงคนนี้เจ็ดขวบนะนั่งร้องไห้อยู่หน้าอาคาร
เจ้าหน้าที่ก็แบบเข้าไปปลอบก่อนหนูใจเย็นลูก
ไปเดี๋ยวขึ้นมานั่งรอบนรถนะ

ถามเจ้าหน้าที่ก็ถามตั้งแต่แรกว่าแล้วพ่อหนูไปไหน
น้องก็เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อไม่สบาย
พ่อเก็บกระเป๋าแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อกลับมานะ

ทีนี้พอได้ข้อมูลจากน้องเบื้องต้นนะ

ภาพในห้องคือเป็นร่างของคุณแม่น้อง
คุณแม่มายุรีอายุสี่สิบสามปีเสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะ
แล้วในห้องเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเห็นสภาพห้องค่ะ

มันเป็นพวกสมุนไพรต่างเต็มไปหมดเลย
เหมือนกับเป็นกระทะไฟฟ้าเป็นหม้อเนี่ยต้มสมุนไพรแล้วนี่คือยาค่ะ
มียาอะไรบ้างอะแก้ไอแก้อักเสบยาแก้ปวดอย่างแรงมียาอื่นเนี่ย
เหมือนกับตัวของคุณแม่เขารู้นะ
ว่าตัวเองติดโควิดแล้วพยายามหาสมุนไพรต่างมาต้ม
แล้วก็ดมควันจากสมุนไพรที่ต้มค่ะ

ทีนี้ต้องบอกก่อนว่ารักษณะของห้องนี้ค่ะ
พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีห้องแยกเป็นห้องนอนอยู่
ซึ่งคุณแม่น่ะอยู่ในห้องที่เป็นห้องนอน
ส่วนน้องเจ็ดขวบอยู่ในโซนที่มันเป็นห้องรับแขกด้านนอกในห้องนั้น

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็เอาร่างของนางมะยุรี
ใส่ถุงซิปล็อกสามชั้นเอาออกมา
แล้วก็ส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนที่เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการอยู่เนี่ยนะ
ก็มีการโทรศัพท์คุยกับญาติด้วย

ใช่ค่ะก็โทรมาที่มือถือที่น้องถือเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ให้ข้อมูลนะว่าพ่อของน้องอะ
ถูกส่งตัวไปกักตัวเพราะว่าติดโควิด
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมแล้ว
พ่อเขาทำงานอยู่ที่บริษัทรถยนต์
ทีนี้ที่บอกว่าพอส่งไปรักษา
พ่อก็กักตัวอยู่ที่ฮอสพิเทล
ส่วนแม่ของน้องเนี่ยคือน้าก็บอกนะ
ถ้าเกิดว่าสามีติดเนี่ยก็ตัวภรรยาก็ต้องติดเหมือนกัน
ใช่คือน้าบอกว่าพี่สาวเธอก็โทรมาบอกเหมือนกัน

แล้วก็บอกว่าพี่เขยไปอยู่ฮอสพิเทลแล้วนะครับ
น้าเองบอกว่าโอ้โหผัวติดแบบนี้
เมียต้องติดแน่เลยเพราะว่าเขาไปขายผ้า
ขายผ้าขายน้ำยาแอลกอฮอล์ที่ตลาดนัดด้วยกัน

แต่ทีนี้ตัวพี่สาวซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนะ

พยายามไปหาที่ตรวจตามโรงพยาบาลหลายแห่ง
แต่หมอไม่ยอมตรวจให้
นี่เป็นคำพูดที่น่าตกใจมากเลยนะฮะ
น้องสาวคนตายเปิดเผยให้เจ้าหน้าที่ได้ฟัง
บอกว่าพี่สาวพยายามแล้วจะไปหาหมอไปตรวจตามโรงพยาบาล

ไม่ยอมตรวจให้ก็ต้องกลับมาที่บ้าน
มาอยู่กับลูกสาวน้องพลอยคนนี้อายุเจ็ดขวบอยู่กันสองคน

แล้วถามว่าทำไมสามีถึงรู้

สามีเขาทำงานอยู่บริษัทรถยนต์อย่างที่บอกไงคะ
บริษัทเขาก็เลยมีการได้ตรวจ
หลังจากนั้นก็ถูกส่งตัวไปที่ฮอสพิเทลแถวหัวลำโพง เออนี่มันสะท้อนเรื่องอะไรฮะ
พ่อของน้องพลอยเนี่ยนะคะโทรมาโทรมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
บอกว่าเล่าให้ฟังนะบอกว่าก่อนหน้านี้
ตัวของนายมนตรีเองก็มีอาการเหนื่อยมีอาการไอเป็นบางครั้ง
บริษัทก็เลยส่งไปตรวจที่โรงพยาบาล
พอมาวันที่ประมาณยี่สิบกรกฎาคมเนี่ยทราบผลทราบผลแล้วอะ
หลังจากนั้นผลตรวจออกมายี่สิบสามว่าติดโควิด
แล้วหลังจากนั้นยี่สิบสี่โรงพยาบาลที่ตนไปตรวจเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นก็ต้องจำจากพรากตัวภรรยากับตัวลูกเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็เล่าให้ฟังด้วยว่าอาการของภรรยาเนี่ยก็คล้ายกันกับสามีเลย
คือมีอาการไอทีนี้ภรรยาก็ไปซื้อพวกยาพาราซื้อฟ้าทลายโจร
โทรไปหาเมียนะเมียก็ไม่ค่อยรับสาย
มารู้ตอนหลังว่าภรรยาเสียชีวิตอยู่ในห้อง
แล้วสิ่งที่สามีเป็นห่วงคือเป็นห่วงลูกค่ะ ลูกจะติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ยลูกน้อย คนนี้ ครับ
แล้วหลังจากนี้ลูกจะอยู่ยังไง
เจ้าหน้าที่ประสานแล้วก็เอาตัวน้องพลอยไปกักตัว
ไปตรวจหาเชื้อที่บ้านเด็กเล็กพระประแดง
แล้วก็มีการเดี๋ยวหลังจากนี้จะประสาน
แล้วก็แจ้งให้ญาติได้ทราบเป็นระยะต่อไปด้วย
กลายเป็นเหตุสลดอีกเหตุแล้วนะฮะ
ที่ผู้เป็นลูกต้องเฝ้าศพของแม่ที่เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ทันล่ำลากันนะครับ